ในวันนี้ก็เป็นวันแถลงผลงานของรัฐบาลในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ระบุว่าไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีนะครับ
แล้วก็หากปฏิรูปก็จะต้องยอมเสียประชาธิปไตย

ที่ได้เอาตัวเองเข้ามาเพื่อแก้ไขของปัญหาของประเทศที่สะสมมานานครับ
ผลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าว
ระหว่างการแถลงผลการดำเนินงานของรัฐบาลในรอบปีที่ผ่านมานะครับ
โดยระบุว่ารัฐบาลต้องเร่งทำตามความต้องการของประชาชน
แม้จะถูกสกัดก็จะต้องทำต่อไป
ยืนยันว่าไม่ได้ละเมิดสิทธิมนุษยชน
ซึ่งทุกคนต้องช่วยกันอธิบายให้ต่างประเทศเข้าใจ
เพราะมีกระบวนการให้ร้ายทำให้ไทยถูกกดดัน

ขณะเดียวกันยังย้ำว่าไม่ได้ปฏิเสธประชาธิปไตย

ได้มาเปล่าๆฟรีๆนะไม่มี ไม่มี
ไปดูได้เลย มีเหรอ นะ ไม่มีแล้วครับ อย่างวันเนี้ย ถ้าท่านจะต้องทำปฏิรูปท่านต้องเสียอะไร เสียอะไร คำว่าประชาธิปไตยหนึ่งอย่าง ใช่ไหม ถ้าไม่ได้เสียผมเสีย และผมทำให้ประเทศเสียหายท่านก็ต้องเสียด้วย
ต้องมองว่า ยี่สิบ ปีข้างหน้าจะอยู่อย่างไร

จะให้ไประบุในแผนการปฏิรูป

เพราะว่าถ้าทำไม่สำเร็จก็จะอยู่ไม่ได้
ส่วนการทำประชามติจะผ่านหรือไม่ผ่าน

พร้อมกับขอให้ทุกคนไปออกเสียงประชามติด้วย

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ระบุนะครับว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

เกิดปัญหาความแตกแยกมีการใช้อาวุธสงคราม

ขณะนี้ได้รายชื่อของผู้มีอิทธิพล

ในการสกรีนคนทั้งหมด สอง เดือน

คือให้กระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหม

ลงไปในทุกพื้นที่ซึ่งคาดว่า

ดังนั้นขอเตือนไปยังบุคคลที่สร้างความไม่เรียบร้อย

คุณผู้ชมสามารถรับฟังเสียงของนายกรัฐมนตรี
และรองนายกรัฐมนตรีอย่างละเอียดได้ที่
แอปพลิเคชัน My ไทยรัฐครับ